คุณผู้ชมครับไปดูบทสรุปของเหตุการณ์ที่มีคุณป้าอายุหกสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างครับมีปากเสียงกันกับรปภนะครับ
แล้วก็ถึงขั้นกับลงมือลงไม้สุดท้ายเอามีดไปแทงรบพอจนเสียชีวิตนะครับ
ในส่วนของคุณป้าซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเองก็ยังคงอ้างว่ามันเป็นเพียงปังการป้องกันตัวเท่านั้น
ส่วนญาติของผู้ตายวันนี้เดินทางไปรับศพแล้วและเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงเพราะว่าการปฏิบัติหน้าที่

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาขณะที่นางพยาวเสนารักษ์อายุ หกสิบเจ็ด ปี และนายทันเสนารักษ์อายุ เจ็ดสิบสาม ปี
ก่อเหตุทะเลาะวิวาสกับนายสถาพรทองอินอายุ สามสิบเจ็ด ปี เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบริเวณลานจอดรถของบริษัทแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
โดยในช่วงเกิดเหตุนางพยาวเสนารักษ์ได้ใช้มีดปอกผลไม้แทงเข้าที่ด้านหลังและด้านหน้าบริเวณลิ้นปี่ของนายสถาพรจนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
โดยผู้ก่อเหตุนั้นยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ก่อนจะนำตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
โดยทางผู้ก่อเหตุได้บอกว่าเธอและสามีขับรถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่ปากซอยมิตรภาพ และได้วิ่งเข้ามาส่งผู้โดยสารภายในซอยดังกล่าว แล้วเกิดเฉี่ยวชนกับรถยนต์คันหนึ่ง
หลังจากเกิดเหตุสามีได้โทรตามให้เธอเอาเอกสารของรถจักรยานยนต์ออกไปให้ เมื่อไปถึงที่หน้าลานจอดรถจึงรีบจอดรถเพื่อเอาเอกสารไปให้สามี
แต่ปรากฏว่ารอปภผู้เสียชีวิตเดินเข้ามาไล่ด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดีเธอจึงพยายามบอกว่าเอาเอกสารมาให้สามีขอเวลาจอดเพียงไม่นาน
แต่ทางรอปภไม่ฟังจนเกิดมีปากเสียง ก่อนจะเข้ามาทำร้ายร่างกายเธอและทางรปภได้เอาไม้ไล่ตี
จากนั้นเธอจึงได้คว้ามีดปอกผลไม้ออกมาป้องกันตัวโดยแทงไปตามลำตัวหลายครั้งแต่ไม่รู้ว่าโดนตรงไหนบ้าง
ก็ด่าป้าป้าก็บอกมึงเห็นไหมรถกูเนี่ยรถกูชนกัน
แล้วก็ยื่นหน้ามาป้าก็ผลักมันมันเลยต่อยป้าไงต่อยป้าแล้วลุงเข้ามาห้าม
แล้วอีลูกสาวเข้าห้ามมันตบเด็กไงป้าก็สู้มันจะสู้มันไม่ได้ไง
มันเตะมันเตะทั้งต่อยไม้หน้าสามมาตีป้า
แล้วป้าก็ลุงไปช่วยลุงช่วยมันก็หันต่อยลุงไม่ลุงไม่รู้จะป้าไม่รู้จะทำยังไง
วิ่งมาเอามีดไอ้ผลไม้อันนี้น้อยนั่นน่ะที่ไป
ดมันนะป้าไม่ได้แทงป้าทำอย่างนี้เพราะมีดมันอ่อน
มันแทงไม่ได้ป้าทำอย่างนี้สองมือ
ไม่รู้ว่าความโมโหเข้าหรือไม่เข้าป้าไม่รู้โมโหป้าเจ็บแล้วอะ
ด้านนางสิริพรพลเยี่ยมอายุห้าสิบเจ็ดปีแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าเธอมีลูกทั้งหมดสองคน
ผู้เสียชีวิตเป็นลูกชายคนโตและเป็นเสาหลักของที่บ้านตลอดระยะเวลาที่ลูกชายออกจากบ้านมาทำงาน
ส่งเสียให้ที่บ้านตลอดเพราะร่างกายของเธอไม่ค่อยแข็งแรงทำงานหนักไม่ไหว
แต่พอมาถึงวันที่เสาหลักของบ้านหายไปเธอไม่รู้จะอยู่ยังไงเช่นกัน
ก็ทำใจไม่ได้เนอะเพราะว่าปกติแล้วมันมันไม่ใช่อย่างนี้อะ อ่า
ที่ผ่านมาบิ๊กยาเสพติดก็จะไม่เคยยุ่ง และแม่ภูมิใจอยู่ที่หนึ่งคือ
สามารถเรียนจบ ซึ่ง เพื่อนเขารุ่นเดียวกันกับเขา
ไม่จบสักคนหนึ่งมันขาดมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง
เหมือนกับโซ่ที่มัดกันไว้แล้วทีนี้มันโซ่มันขาดออกอะค่ะจ้ะนั่นแหละ

พันตำรวจเอกประสาทพรศรีสุโขภูมิกับการสถานีตำรวจ
ภูทรบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการเปิดเผยว่า
หลังจากเกิดเหตุก็ได้สอบปากคำผู้ก่อเหตุและพยานแวดล้อมอีกหลายคน
เมืองต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ
ก่อนจะนำตัวไปฝากขังในช่วงสายของวันพรุ่งนี้ จิรายุทธบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน